ยังเป็นวันที่โดนด้วยนะ

ผมพี่เกือบโดนไปดี

เออเอาสมัยนี้การซื้อของออนไลน์มันง่ายนะครับ
ยิ่งวันไหนเนี่ยเขาสิบเดือนสิบสิบเอ็ด
เดือนสิบเอ็ดเนี่ยโอ้โหหักห้ามใจไว้ให้ดีเถอะ

ใบละหกสิบสี่บาทรีบกดสั่งซื้อเลย

พอส่งของมามันไม่ใช่อย่างที่คิดครับ

ก็รูปหม้อหุงข้าวมันก็ต้องเป็นหม้อหุงข้าวไหมฮะ

แต่ว่าพอได้รับมาเนี่ยนะฮะ
มันเป็นตุ๊กตาหม้อหุงข้าวครับคุณผู้ชมฮะ

ต่อสิบสองย่อจากส่วนจริงเป็นอัตราส่วนในการย่อส่วนนะครับ
เธอเขียนบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องตลกที่ขำไม่ออกนะครับ
เห็นบอกว่าเป็นหม้อหุงข้าวไฟฟ้านึกว่าเป็นหม้อขนาดเล็ก

มันเล็กแค่นี้ครับอยู่บนมือเนี่ย
คือตอนที่เธอซื้อเนี่ยเธอได้อ่านเรื่องของรายละเอียดให้ดีหรือเปล่า
คือเธอก็ยอมรับว่าเธออ่านไม่ละเอียดอ่านไม่ทั่วถึง
อ่านสักพอเห็นรูปกับราคาปั๊บซื้อเลยไง

แต่รูปรูปมันก็ใหญ่ไงเวลามันโพสต์ขายเนอะ
จะใหญ่ขยายโตหน่อยเนอะเราก็คิดว่าเออเป็นหม้อหุงข้าวหรือเปล่า
แต่ถ้าสมมุติว่าเขาตอนขายเนี่ยเอามาวางบนมือแบบนี้

เออ นะฮะเธอเอามาเตือนบอกว่าจะซื้อของอะไรก็อ่านให้ละเอียดก่อนนะครับ ไม่ซื้อ

จะซื้ออะไรก็ดูรายละเอียดให้ดีนะคะเอาให้แน่ก่อน
มีมาตรฐานไว้ใจได้เชื่อถือได้